ลืมติดตามความมันกันต่อวันพรุ่งนี้บ่ายสองถึงสี่โมงเย็น

จะมีลูกยิงที่สวยสดงดงามขนาดไหน

ประตูนี้ผู้เล่นของศรีปฐุมอาศัยการต่อบอลทำชิ่งอย่างสุดสวย
ก่อนที่สุดท้ายวันลบปานสมสวยจะยิงให้ต้นสังกัดไล่มาเป็นสี่ประตู

ต้องยกให้ประตูของเกียรติยศแชล่มเขต
จากจังหวะดึงหลบรุดหวังสมแอลสองครั้งซ้อน
ตีเสมอได้สำเร็จครับ

ประตูนี้เป็นประตูของทีมมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
จากจังหวะฟรีคิกของกิรติโตสะสุที่ยิงไกลเข้าไปอย่างสวยงาม
ช่วยให้มภาคตีเสมอได้สำเร็จ

เชื่อกันว่าแฟนคลับสาวคงชอบประตูนี้อย่างแน่นอนครับ
จังหวะที่กฤษฎาวงแก้วต่อบอลมาให้กับปานัทกิติพานุวงศ์

ก่อนจะยิงนอกกรอบเสียบใต้คานไปอย่างหล่อ

ก่อนจะวอลเล่ลูกนี้เข้าไปอย่างสุดสวย
ทำให้เขาครองแชมป์ประตูสุดสวยประจำสัปดาห์นี้ไปครองครับ
พร้อมครับ
หน้าจะมีลูกยิงสวยมาให้ติดตามกันอีกอย่างแน่นอน